น้ำเยอะขนาดไหนในธรรมชาติ
แต่น้ำใจของคุณมีค่ามากมายเหลือล้นกว่าเยอะ
คุณเกษยากรเชียงรายส่งข้อความนี้มาให้

ใช่ค่ะเพราะว่ายังมีวีรบุรุษยังมีฮีโร่อีกมากมายเลย
อย่างทีมเก็บรังนกเกาะลิบงคุณผู้ชม
เมื่อวานเขาเดินทางกลับภูมิลำเนากลับถึงบ้านเกิดแล้วนะคะ
และเนี่ยค่ะเป็นบรรยากาศการต้อนรับเมื่อวานนี้ สิบแปด คนในทีมนี้เนี่ยนะ
ก็มีญาติผีน้องลูกเมียมารอต้อนรับ
มีชาวจังหวัดตรังแล้วก็ที่สำคัญค่ะ
นายสิริพัฒน์พัฒกุลผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง
ก็มารอมอบกุหลาบแดงให้กับฮีโร่เกาะลิบงทุกคนด้วย
แล้วก็มีชาวจังหวัดตรังก็มารอมอบมาให้กำลังใจ
เพราะถือว่าสร้างชื่อเสียงให้จังหวัดเหมือนกันนะ
แล้วพอแต่ละคนเนี่ยนะโอ้โหเจอหน้าลูกเมีย
มีการเข้าไปโผล่หอมแก้มโชว์สื่ออีกด้วยนะคะ
บรรยากาศเมื่อวานนี้ชื่นมื้นมาก
แล้วก็ทางผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเนี่ยก็มีการจัดอาหารเลี้ยงต้อนรับทั้ง สิบแปด คนด้วย
นี่หอมแก้มโชว์สื่อซะเลย
นายมาแอนคงเหลาหนึ่งในทีมเก็บรังนกก็บอกว่าปลื้มใจมากค่ะ
เพราะว่างานที่ได้ทำถือว่าเป็นงานเสี่ยงนะ
ทุกทีมที่ไปช่วยเนี่ยเครื่องมือแน่นครบครันเลย
แต่ทีมเก็บรังนกมีแค่เชือกกับไฟฉาย
พร้อมกับภูมิปัญญาชาวบ้านและประสบการณ์กว่า สามสิบ ปี

สองมือสองขารวมถึงเรื่องของพลังของร่างกายนะฮะ
ก่อนหน้าที่จะเดินทางมาถึงที่นี่
ก็เจ้าหน้าที่การท่าอากาศยานก็มีการจัดพิธีต้อนรับ
ทีมเก็บรังนกเกาะลิบงด้วยที่ท่าอากาศยานานาชาติหาดใหญ่ที่สงขลา
แล้วก็มีการมอบเงิน ห้าพัน บาท
ให้ของที่ระลึกกับเหล่าฮีโร่แล้วก็ปรบมือชื่นชม
โดยนายอลิเฟนเทศนำหัวหน้าทีม
ก็บอกว่าทุกคนในทีมไม่ได้หวังอะไรตอบแทนเลย
เพราะว่าสิ่งที่ไปไปด้วยใจล้วน
แล้วก็คิดว่าประสบการณ์กว่า สามสิบ ปีในการไต่ถ้ำเก็บรังนก

เดี๋ยวไปฟังเสียงทีมเก็บรังนกจากเกาะลิบงหน่อยนะคะ
ความรู้สึกวันนี้ช่วยน้องได้แล้วรู้สึกยังไงบ้าง ครับ
ความรู้สึกตอนนี้นะครับผมดีใจนะครับ
แทนนะครับผู้ปกครองนะครับในฐานะพ่อคนหนึ่งนะครับของลูกนะครับ
และผมก็ภูมิใจนะครับที่ทุกคนนะครับ ออกมาอย่างปลอดภัยนะครับ
ไม่มีบาดเจ็บไม่มีอะไรที่ว่าทำให้น้องๆเขาเสียหายนะครับ
ก็ดีใจนะครับที่เราทุกคนนะครับ
คนไทยทั้งประเทศที่รอน้องอยู่รอลุ้นนะครับ
เพราะว่าวันไหนน้องจะออกมาและวันนี้นะครับ
คนไทยบางประเทศนะครับก็ดีใจภูมิใจนะครับ

และก็ทุกคนก็มีส่วนร่วมภารกิจครั้งนี้ถือว่าความสำเร็จของคนไทยทั้งประเทศครับผม
ซึ่งทีมนี้นะคะคุณผู้ชม สิบแปด คนเนี่ยเขาก็เดินทางไปที่เชียงราย
คือเขาแบ่งชุดกันชุดแรกไปก่อน สามสิบ มิถุนายน
ไปกัน แปด คน หลังจากนั้นชุดที่ สอง ก็ไปสมทบอีก สิบ คน รวมเป็น สิบแปด คน
ทุกคนได้รับการยกย่องว่าเสียสละเหลือเกิน
เพราะว่าพี่เขาเอาประสบการณ์เอาความชำนาญไปมุดโพรงไปมุดปล่องถ้ำต่าง
เพื่อหาช่องทางที่จะทะลุไปข้างในบริเวณที่น้องทั้งสิบสามคนอยู่นะคะ